ตรุษจีนของไหว้เจ้าค่อนข้างแพงดังนั้นลูกหลานก็เลยต้องมีการพลิกแพลง
พลิกแพลงในการที่จะจ่ายเงินแบบเดิมไม่ไหวแล้วต้องพลิกแพลงรูปแบบใหม่ฮะ
ข้างหลังนี้เลยกลายเป็นมิติใหม่ของไหว้เจ้าของไหว้บรรพบุรุษ
อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ หมูจริงไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่จริงเออ
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยของจริง เพราะฉะนั้นหน้าตาของจริงเราก็เหมือนเราไหว้ของจริง มันก็เป็นหน้าหมูอะ
ทดแทนได้ กลายเป็นมิติใหม่ไหว้ตรุษจีนปีนี้ครับ
ดูรูปร่างหน้าตาแล้วไม่เหมือนตรงไหนอากงอาม่าเอาปากกามาวง
เออพูดเล่นนะไม่ต้องวงจริง ถ้าวงจริงแต่ผมจะวิ่งก่อนใคร เออ
เป็นร้านวุ้นน้ำใจนะครับทำเซตของไหว้บรรพบรุษออกมา
มีเป็ดพะโล้ขนมเข่งหัวหมูส้มทองทองมีทั้งกระดาษ
เงินกระดาษทองเลยนะครบถ้วนเลยแบบนี้สุดปังจริง
ขนมเข่งขนมเทียนมีครบถ้วนครับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณโบวิราวัน
มนตราประสิทธิ์เป็นร้านวุ้นกะทิโฮเมด

แต่เป็นไอเดียที่ได้มาเนื่องจากช่วงนี้ราคาข้าวของเนี่ย
มันแพงสนั่นเมืองจริงดังนั้น

เนื้อไก่เนื้อเป็ดก็แพงข้าวของผลหมากรากไม้ก็แพง
ทางร้านก็เลยมีการเซ็ตรูปแบบที่เป็นขนมวุ้นมา
แต่รูปร่างหน้าตาเหมือนจริงทุกประการ
เพียงแต่ย่อไซส์ย่อขนาดลงมา
จัดเซตมีเซตเล็กกับเซตใหญ่

ขนมมงคลทองแท่งหัวหมูเป็ดไก่
ขายราคาชุดละแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเฮ้ยนี่คำเล่นเล่นหรือเปล่า
ทำจริงแล้วลูกหลานซื้อจริงซื้อจริงคือซื้อเป็นขนมไม่ไหว้จริงเหรอ
แล้วก็มีเป็ดมีไก่ต่างหากหรือเปล่าไม่ใช่ซื้อแบบนี้ไหว้อากงอาม่าของจริง
อากงอาม่าจะกินอะไรมากก็ท่านท่านไปแล้วอะ
ดังนั้นเหมือนเป็นไหว้เพื่อกรรมวิธีแต่ไหว้แบบนี้เนี่ย
ชาวไทยเชื้อสายจีนรู้สึกประหยัดด้วย แล้วก็รู้สึกถึงความความความกตัญญูน่ารัก
ก็ยังมีคงเหมือนเดิมและที่สำคัญคืออร่อยด้วย
หลังจากไหว้เจ้าหลังจากไหว้บรรพบุรุษเสร็จเราต้องเอาอาหารมากินต่อ
คราวนี้เราก็กินต่อกินหัวหมูดูหมูมันยิ้มให้เรา
มันเชิญชวนให้เรากินเฮ้ย เออเหมือน
เลยได้ไหมยังไม่ไหว้ได้ไหมอยากจะชิมก่อนเลยเอ้ย
ไหว้ก่อนไหว้อากงอาม่าก่อนนะครับนี่ร้านแรกฮะ
ร้านแรกคือร้านวุ้นน้ำใจขยับไปจังหวัดตรัง คล้ายกัน
จังหวัดตรังก็เหมือนกันฮะเจ้าของร้านคือคุณนงนพัฒน์สภานุษ
ผุดไอเดียวุ้นหัวหมูวุ้นไก่ต้มวุ้นขนมเข็ง
ขนมเทียนผลหมากรากไม้ผลไม้มงคลมีให้เลือกเป็นแนวทางหลากหลาย
ราคาถูกกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ในท้องตลาดเป็นไหนครับ
เปิดรับออเดอร์ขายแล้วนะขายมาพอสมควรแล้ว
เปิดรับออเดอร์ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้
เรื่องของเรื่องไม่ใช่เพิ่งขายปีนี้ขายมานานแล้ว
แล้วลูกหลานชาวจีนเนี่ยเขาซื้อไปเนี่ยบางคนบอกว่าเขาซื้อไป
แล้วไปไหว้แบบบรรพบรุษด้วยรูปแบบแบบนี้เลย
แต่บางคนก็ซื้อเหมือนเป็นของสนุกเหมือนไหว้เพื่อสื่อสาร
เพื่อพูดถึงบรรพบุรุษก็กลายเป็นเรื่องน่ารักเกิดขึ้นนะครับ
มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ถ้าชุดใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่ชุดที่ซื้อไปต้องรีบใส่ตู้เย็นก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปวางข้างนอก เพราะมันคือวุ้นวุ้นก็คือขนมครับ
มีโอกาสที่จะเสียได้อยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
จึงกลายเป็นมิติใหม่ของไหว้เจ้าบรรพบุรุษตรุษจีนปีนี้
มีของไม่ธรรมดาจริงนะฮะ
บางร้านเขาทำเป็นอารัว อารัวเป็ดใจก็มีเหมือนกัน